ข่าวต่อไปนี้ต้องกราบขออภัยก่อนสำหรับคนที่ทานอาหารเช้าอยู่
โอ้โห โปรยซะกลัวเลย
อาจจะอวสารอาหารมื้อเช้าก็ได้แต่ต้องย้ำแบบนี้
ใครชอบกินของที่แบบดิบเนื้อสด

อ่าลาบก้อยดิบดิบเลือดชุ่ม
ชุ่มคุณผู้ชมดูข่าวนี้ให้ดีนะ
เคยเห็นพญาติตัวตืดที่มันยาวขนาดนี้มาก่อนไหม
มันไม่ใช่กองสร้อยคอทองคำอะไรนะพี่เบิร์

มันไม่ใช่กองสร้อยคอทองคำนะมันคือพญาติตัวตืดวัดไปวัดมาเนี่ย
เมตรคุณหมอบอกว่าตั้งแต่ผมทำงานมาห้าสิบปีเนี่ยนะ
เพิ่งจะเคยเจอพญาติที่มันยาวขนาดนี้
แล้วมันอยู่ในท้องของคนนะคุณผู้ชม แล้วอายุของมันนะฟังให้ดีนะ
มันสามารถอยู่ในท้องของคนเราได้นานถึงสามสิบปีนะ
นะครับใครกินของดิบระวังให้ดีเลย
ภาพที่เห็นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ใช่สร้อยไม่ใช่อะไร
มันคือพญาติตัวตืดแล้วเป็นพญาติตืดวัวด้วย
เอาออกมาจากลำไส้ของผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วเป็นชาวหนองคาย
คือพอเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยโรคประสิทธิ์นำตลับเมตรไปวัด
โอ้โหพญาตืดวัวตัวนี้ครับยาวกว่าสิบแปดเมตรครับหรือว่าห้าสิบเก้าจุดศูนย์ห้าฟุตนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าจากการที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยนะ
น่าจะเป็นพญาติตืดวัวที่ยาวที่สุดในรอบห้าสิบปีที่เคยเจอ
เฟซบุ๊คของศูนย์วิจัยโรคประสิทธิ์นำเรื่องนี้ไปเผยแพร่
แล้วบอกว่าทีมแพทย์ลงพื้นที่ไปให้บริการตรวจคัดกรองพญาติ
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านถ่อนอำเภอหนองคาย

ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งคุณลุงอายุหกสิบเจ็ดปีเข้าไปตรวจคัดกรอง
พอตรวจอุจจาระด้วยกล้องจุลทัศน์โอ้โหไข่พญาติเต็มไปหมด
คุณหมอก็เลยนัดมาให้ถ่ายพญาติให้ยาถ่ายพญาติไป
แล้วก็ไปเจอพญาติตืดวัวนี่แหละฮะออกมา
คุณผู้ชมนะครับสำหรับพญาตืดวัวตัวนี้นั้นเนี่ย
มันเกิดจากที่เขาไปกินเนื้อวัวดิบ
คุณลุงคนนี้ชอบกินเนื้อวัวดิบ
หรือว่ากินของสุกดิบพญาติเหล่านี้มันอยู่ในสิ่งเหล่านั้น
แล้วมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในตัวคนเราเนี่ยมากกว่าสามสิบปีนะครับ
ปัจจุบันพบตัวที่ไม่ได้ยาวมาก
เพราะว่าคนกินก็จะถ่ายพญาติเป็นประจำ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายพญาติเลย
แล้วก็ชอบกินของสุกดิบมาเป็นเวลาหลายปีคุณผู้ชม
ไอ้พญาตืดวัวมันเจริญเติบโตความยาวตั้งสิบแปดเมตร
แล้วมันอยู่ในท้องมาไม่รู้ว่ากี่ปีต่อกี่ปีแล้วนะฮะ
ก็ถือว่าเขาบอกว่าโอ้โหยาวแบบนี้เพิ่งเคยเห็นในรอบห้าสิบปี
ใครทานอาหารเช้าอยู่ต้องขออภัยก่อนเลยนะฮะ
แต่ก็ย้ำทานให้มันสุกแล้วกันเนอะ
เพื่อสุขลักษณะที่มันถูกต้อง

ยังต้องทำนะกินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตร

พี่ไอเลย
อยู่ในตัวก๊อฟสามสิบปีนั่นแปลว่าอยู่มาครึ่งชีวิตแล้ว
นั่นน่ะสิน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวต้องไปถ่ายพญาติบ้างดี

ยังสิเพิ่งจะยี่สิบห้าเอง
เฮ้ยโกงเยอะนะเราเนี่ย คุณผู้ชม ครับ